ส่วนเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ทางมิรวรรณรายวัชก็บอกแล้วครับว่าจะให้ดัสกรทองเหล่านั้นลงเล่นทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยครับ
ลงเล่นนี่ไม่พอนะครับจะมีโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยครับ
โดยเรื่องนี้นะครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพูดเองเลย
กรณีของรัศกรทองเหล่าที่กลับมาติดทีมชาติ
ในเกมอุ่นเครื่องกับเมียนมาแล้วก็เคนย่าวันที่ห้าแล้วก็แปดตุลาคม
เขาบอกว่าเขาแนะนำนะครับให้ทางมิรวรรณรายวัช
เป็นคนเลือกจอมทัพวัยสามสิบสามปีเข้ามาติดทีมชุดนี้
ซึ่งกุญสือชาวเซอร์เบียเองก็ไม่คัดค้านแต่อย่างใด
และก็พร้อมจะให้โอกาสเจ้าโก้ลงเล่นทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยของเขาด้วย
นอกจากนี้ครับรายวัชก็ยังได้บอกนะครับว่า
จะให้โอกาสอัศกรรับหน้าที่กัปตันทีม

ต้องดูความเหมาะสมว่าจะได้รับบทกัปตันทีมในการเล่นกับทีมใดนะครับ
การที่ทำให้ดัชกรนะครับนักกีฬาฟุตบอลคนหนึ่ง
ซึ่งรับใช้ประเทศชาติ ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติมาถึง เก้าสิบเก้า ครั้ง

ผมว่าคนไทยเนี่ยจะรู้สึกดีด้วยซ้ำว่าเออ
เขาทำให้ประเทศชาติเสียสละเพื่อประเทศชาติมาถึง เก้าสิบเก้า ครั้งอีกครั้งหนึ่งให้ไม่ได้
พอผมบอกรายวัชรายวัชเขาบอกโอเคเดี๋ยวให้เป็นกัปตันด้วย
แล้วดูก่อนเล่นจะคงจะเป็นกัปตันให้ทีมชาติไทยมันมันมีเกียรตินะ
ถ้าเป็นผมผมรู้สึกได้รับการดูแลจากทางสมาคมทางโค้ช

เรือสมยศนะครับก็ยังได้นำคณะสื่อมวลชนด้วยครับ
ชมความคืบหน้าของการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติแห่งใหม่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ก็คาดว่าจะเสร็จทันเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ส่วนภายในศูนย์ฝึกจะมีสนามฟุตบอลย่าจริงหนึ่งสนามย่าเทียมหนึ่งสนาม
สนามฝึกฟุตบอลเจ็ดคนแล้วก็มีสนามฟุตบอลชายหาด
ก็ได้เซ็นสัญญาความร่วมมือเป็นเวลา ยี่สิบ ปีด้วยกัน
งบลงทุนราวยี่สิบล้านบาทครับ
หัวหน้าผู้ฝึกศรของชุดนี้นะครับประกาศรายชื่อนักเตะยี่สิบห้าคน

วันที่ แปด ตุลาคมโดยมีสุปโชคสารชาติ
กลางดาวรุ่งของบุรีรำกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่ง

จากนี้ยังมีการเรียกตัวนิรันดิมีมาก
กองหลังแล้วก็ธวัชชัยคำมงคุณ

ก็จะเริ่มตั้งแต่การอุ่นเครื่อง

ไปเยือนแข่งขันวันที่ห้าตุลาคม

ส่วนวันที่ แปด ตุลาคมก็จะมีเกมอุ่นเครื่องที่

นาทีแข่งขัน สิบหกนาฬิกานะครับเริ่มเข้าสัญญาณ

เลยครับระหว่างเกมไทยกับเคนย่า
จะเข้าสัญญาณเวลาหนึ่งทุ่ม
และเริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ
โปรแกรมนะครับห้ากับแปดตุลาคมนี้